หนูน้อยเด็กผู้หญิงวัยหกขวบดวงตาสีฟ้า

คุณแม่เป็นใบ้ทำให้น้องออมสินก็ไม่ได้สื่อสารกับใคร
เลยพูดไม่ได้ทั้งที่จริงน้องออมสินไม่ได้เป็นใบ้นะครับ

บริจาคเงินมาให้ครอบครัวของน้องออมสินเยอะเหมือนกัน
และที่สำคัญนี่น้องออมสินได้ไปฝึกออกเสียงแล้ว
คุณผู้ชมไปดูน้องออมสินฝึกออกเสียงกันนะฮะ เก่งนะคะเขาทำปากตามครูได้ เนี่ย

เก่งนะทำปากตามครูได้แล้วก็คอยจับคอของครู
เพราะการออกเสียงมันต้องสั่นสะเทือนที่คอเนอะ
คือคือให้รู้ว่าหนูต้องใช้เสียงจากตรงไหนอะไรอย่างนี้
เป็นการเรียนวันแรกของน้องออมสินนะฮะ
ได้ฝึกพูดแล้วก็เปล่งเสียงเป็นคำกับคุณครูที่โรงเรียนโสดศึกษาจังหวัดชนบุรีนะครับ

จากน้องไม่สามารถรับรู้ภาษามือแล้วก็ไม่มีทักษะภาษามือมาก่อนด้วย
ศัพท์ต่างน้องก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่กันหมด
เพราะว่าใช้ชีวิตอยู่กับคุณแม่คุณแม่เป็นผู้พิการนะฮะ
เป็นใบ้นะครับดังนั้นน้องก็เลยไม่มีทักษะการสื่อสารในการออกเสียงนะครับ
หากได้รับการฝึกฝนเรื่อยคาดว่าเรียนเพียงแค่เทอมเดียว
ภาษามือหรือศัพท์ต่างน้องจะจดจำได้
และสามารถตอบโต้กับเพื่อนได้อย่างแน่นอน

หลังจากทดสอบในเบื้องต้นเสร็จนะฮะทางโรงเรียนก็นำชุดของนักเรียนอนุบาล
มาให้น้องได้เปลี่ยนนี่นำชุดมาแล้ว
ดูสิฮะดูรอยยิ้มของน้องออมสินสิคุณ

โดยชุดที่ได้มีเสื้อกางเกงกระเป๋าเป้สีฟ้า
และเสื้อก็ปักชื่อน้องออมสินติดอยู่ด้วย
นี่ใส่ชุดนักเรียนแล้วนะครับ
จากนั้นผู้มนวยการโรงเรียนโสดศึกษาจังหวัดชมบุรี
ได้พาน้องออมสินไปดูเตียงนอนที่ห้องพัก

ไปเจอคุณครูบรรยากาศดีมากเลยนะครับ
เพราะว่าห้องพักอยู่ไม่ไกลจากทะเล
ทำให้มีลมทะเลพัดผ่านอากาศดี
นี่ไงนี่โอ้ยน้องจูงมือ

แล้วก็น้องออมสินก็จะอยู่ตึกผู้หญิงนะ
เพราะที่นี่เขาแยกตึกหญิงตึกชายนะครับ
แล้วก็น้องออมสินก็ได้เตียงนอนที่อยู่ใต้พัดลมเย็นสบายด้วย
เพราะว่าตอนที่น้องอยู่บ้านน้องเขาจะติดพัดลมมาก

ชอบอากาศเย็นนะฮะ
หลังจากที่ครอบครัวส่งน้องออมสินเข้าเรียนในโรงเรียนแล้วนะครับ
ทุกคนก็เดินทางกลับมาที่บ้านในอำเภอศรีราชา
โดยคุณแม่ตอนแรกก็บอกว่าค่อนข้างกังวลนะ

ขณะที่น้าสาวของน้องออมสินนะครับคือนางสาวพิสมัยมาลาก็

ทุกคนเลยที่เข้ามาช่วยเหลือครอบครัว
และสัญญาว่าจะดูแลน้องออมสินหรือหลานสาว
ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ

ล่าสุดมียอดเงินบริจาคกว่า สามล้านเจ็ดหมื่น บาท
ครอบครัวยืนยันนะครับว่าจะนำเงินจำนวนนี้
ไปใช้จ่ายให้มีประโยชน์มากที่สุด
โดยเฉพาะให้มีประโยชน์ต่อน้องออมสินด้วย
ใช่ค่ะนี่คือย้อนแต่วันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสามมีนาคมนะคะ
การช่วยเหลือคนที่มีความทุกข์เดือดร้อนด้วยนะครับ